ก่อนหน้านี้มีประกาศแจ้งให้
งดอะไรนะชาร์จโทรศัพท์
อ่าไม่ให้ใช้ไฟไม่ให้ใช้ไฟของทางโรงพยาบาล

เพราะหลายคนบอกว่าเกินไปหรือเปล่า

เขาติดป้ายไว้เลยนะบอกว่า
ค่าไฟฟ้าจัดเก็บวันละ สามสิบ บาท

หากใครจะใช้ไฟของโรงพยาบาลจ่าย สามสิบ บาทมาด้วย
ทีนี้แหละฮะทางญาติผู้ป่วยเขาก็ออกมาโวยวายสิครับ
พอโวยวายกับโรงพยาบาลแล้วเขาประชดด้วยการอะไรรู้ไหมคุณ
นี่แหละเอามือถือเอาหม้อหุงข้าว
ใช้ไฟกันให้คุ้มเลยไหนโรงพยาบาลก็เก็บสามสิบบาทแล้ว

โอ้โหเอาให้คุ้มนะฮะ
โพสต์ข้อความแล้วก็มีภาพแบบนี้
ถึงกรณีที่โรงพยาบาลกบินบุรีเนี่ย
ติดป้ายเก็บค่าไฟฟ้าวันละ สามสิบ บาท
หากนำอุปกรณ์ไฟฟ้ามาใช้ในโรงพยาบาล
แล้วก็มีภาพของนี่แหละฮะเครื่องใช้ไฟฟ้าต่าง
สายไฟฟ้าพ่วงชาร์จโทรศัพท์มือถือและหม้อหุงข้าว
เสียบใช้ไฟโรงพยาบาลให้คุ้มซะเลย
จนเป็นกระแสในโลกโซเชียลอย่างกว้างขวาง

จากทางผู้มนวยการโรงพยาบาลกบินบุรีพอ.
ซึ่งเป็นนายแพทย์โชคชัยมานะดี

ฟังจากพอมันก็เป็นเหตุเป็นผลนะ

บอกว่าที่ติดประกาศเพื่อเป็นการป้องปราม
แต่จริงแล้วไม่เคยเก็บเงินมาสักครั้ง

เหตุมันเกิดจากการที่มีญาติคนไข้ห้องพิเศษ
เคยนำกระทะไฟฟ้ามาเสียบในห้อง
แต่ญาติคนไข้ไม่อยู่ในห้อง

มันไหม้อะ มันมีเหตุ มันมีเหตุมันมีเหตุ
โชคดีที่คราวนั้นพยาบาลมาพบแล้วก็ดึงปลั๊กออกได้ทัน
มีความเป็นห่วงว่าสายไฟพ่วงที่ทางญาติคนไข้นำมาใช้
มันไม่ได้มาตรฐานและทำให้เกิดประกายไฟ
ถ้านำมาเสียบใกล้ท่อออกซิเจนที่ให้กับคนไข้
มันจะเกิดไฟไหม้ได้

ฟังเสียงผอโรงพยาบาลกบินบุรีครับ
ที่จะต้อง ติด
ก็จะป้องกันในเรื่องของ
การเตือนนะครับญาติคนไข้ว่า
เรื่องของการชาร์จไฟเนี่ยก็ต้องให้พอเหมาะพอควรนะครับ

เขาเอาตัวเต้าเสียบมาจากบ้าน
ซึ่งบางเต้าเสียบก็ไม่ได้มาตรฐาน
แล้วมาพ่วงทั้งกระทะไฟฟ้าโทรศัพท์หม้อหุงข้าว
ผมเกรงว่ามันก็จะเป็นอันตรายกับตัวเขาเองด้วยนะครับครับ
แล้วโรงพยาบาลก็อาจจะเกิดเพลิงไหม้
นี่แหละครับสรุปแล้วคือทางผอทางโรงพยาบาล
เขาเป็นห่วงคนไข้เป็นห่วงความปลอดภัย
เป็นห่วงความปลอดภัยของญาติคนไข้
และเจ้าหน้าที่ทุกคนที่อยู่ในโรงพยาบาล
เขาบอกการนำอุปกรณ์มาเสียบใช้ไฟของโรงพยาบาล
ถ้าใช้อุปกรณ์ที่ไม่ได้มาตรฐาน

บางครั้งก็เกิดไฟตกไฟดับทั้งตึก
ไฟฟ้ารัดวงจรก็เคยเกิดมาแล้ว

ไอ้ภาพที่มันปรากฏในโลกโซเชียล

เพื่อเป็นการประชดใช้ให้คุ้มซะเลยเนี่ย

ก็กลัวอันตรายว่ามันจะเกิดไฟไหม้ด้วยได้หรือเปล่า
คือปลั๊กแบบนี้จริงเขาไม่ให้ต่อพ่วงเยอะนะครับ
เพราะว่าบางทีกำลังไฟที่ใช้มันอาจจะเกินไป
และอาจจะทำให้เกิดไฟฟ้ารัดวงจรได้เนาะ